ในการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยก่อนที่จะลงทำศึกเอเชียนคลับครับ
ก่อนหน้าที่จะลงเล่นเกมแรกเจอกับอินเดียมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องแบบปิดกับโอมานด้วยนะครับ
ซึ่งการฝึกซ้อมเมื่อวานเป็นครั้งที่สามครับในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ
ใช้เวลาซ้อมสองชั่วโมงและวันนี้ครับเวลา ห้าโมงเย็นหรือว่าสองทุ่มบ้านเราเนี่ยนะครับ
ในครั้งนี้ซึ่งคลิปแนะนำของทีมชาติจะเป็นฉายาช้างศึกนะครับ
รวมถึงอันดับโลก หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็ผลงานที่ดีที่สุดในรายการนี้คืออันดับสามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ครั้งนั้นเนี่ยมีแข่งหกทีมนะครับแล้วก็เส้นทางในการผ่านเข้าเล่นในครั้งนี้ว่า
มีเส้นทางอย่างไรบ้างซึ่งไทยก็ได้สิทธิ์มานะครับ
จากการที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับที่ผ่านมา
ส่วนโปรแกรมเอเชียนคลับเน้นย้ำกันหน่อยครับ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ